คุณผู้ชมคะข่าวแรกต้องบอกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริง
สำหรับเอมมี่แม็กซิมนะคะคุณผู้ชมที่บอกแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ตัวเธอเองเนี่ยตอนนี้มีคดีผัวพันอยู่ถึงแปดสิบคดีด้วยกันนะคะ

คดีเดียวค่ะก็คือช่อกงแชร์ยี่สิบแปดล้านนั่นเองนะคะ
โดยคืนก่อนเนี่ยเธอได้ไลน์ไปขอความช่วยเหลือจากที
ภูมิธนวัฒน์คุณจำได้ใช่ไหมอดีตดารานุ่มวัยสี่สิบเอ็ดปี
ป่วยเป็นวรรณโรคทับตับและต่อมน้ำเหลือง
โดยเธอได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมนะคะ

พรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนต้องประกันตัวก่อนขึ้นศาล
เพื่อเข้ารับปฏิเสธข้อกล่าวหา
วันนี้เอมมี่คนนี้จะขอความช่วยเหลือจากคนที่เคยช่วยเหลือจะได้ไหมคะ
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมค่ะถูกปฏิเสธ
ซ้ำหนุ่มทียังย้ายบ้านที่เชียงใหม่หนีไปอีกนะคุณ
แล้วก็ไม่มีการไลน์ตอบกลับมาอีกเลย
ประกอบกับมีคนโกหกเธอด้วยนะคะว่าเสียโป้เนี่ยจะมาประกันตัวให้
ทั้งที่ตัวจริงของเสียโป้นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล

ใช่อัปเดตล่าสุดสดร้อนเมื่อสักครู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
โทรติดต่อไปยังเอมมี่เธอรับสายด้วยน้ำเสียงอิดโรยนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่ที่ศาลเสียใจมากทั้งเรื่องทีและคนมาแกล้งเป็นเสียโป้
ดีที่ได้เงินจากเพื่อนมารวบรวมมาประกันวันนี้หกหมื่นบาทค่ะ
และพรุ่งนี้ก็ต้องมาขึ้นศาลอีกหนึ่งคดีนะคะคุณผู้ชม
คือตอนนี้ไม่แน่ใจว่าผ่านไปแล้วกี่คดีเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ก็คือสรุปคนก็คือมาแกล้งเอมมี่เหรอคะ
ใช่ค่ะตอนนี้เสียโป้อยู่โรงพยาบาลค่ะ
ห้ามเข้าเยี่ยมด้วยนะคะเพราะว่าอยู่ในห้องปลอดเชื้อ

ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดต กันอีกทีนึงคือคดีของเธอเยอะต้องคอยขึ้นศาลอ่ ยู่เรื่อยๆพรุ่งนี้ก็ต้องไปศาลอีกรอบนึงนะคะวัน นี้เนี่ยหมดเงินประกันไปทั้งหมด หกหมื่น บาทเขาบอกว่า รวบรวมมาจากบรรดาช่างแต่งหน้าที่เป็นเพื่อนๆของ เธอนี่ แหละ เออ ค่ะ ค่ะ ใชค่ะ อืม เพื่อนๆกันเนี่ย แหละแต่อย่างที่บอกแหละเอมมี่ต้องไปขึ้นศาลหลายครั้งเพราะว่าเธอ ถูกฟ้องเพราะว่าเธอโกงแชร์ไปยี่สิบแปดล้านอะ ต่างกรรม้ ต่างวาระก็ขึ้นศาลกันไปแต่เธอยังติดที่ข้อเท้าเป็นเครื่องติดตามตัวอยู่ นะคะ โอ อ่าก็คือยืนยัน